ไหลตกเขานะคะแล้วก็ขาหักค่ะคุณผู้ชมเส้นเอ็นฉีกด้วยค่ะ
โดยสาเหตุอย่างที่บอกไปค่ะพี่เอของเราเนี่ยก็เดินถ่ายรูปบนเขานะคะ
ขณะที่เดินเล่นสูดอากาศอยู่ดีที่จังหวัดนครนายกค่ะ
โพสต์ท่าเพลินไปหน่อยค่ะลืมมองทางค่ะ
ทำให้พี่เอเนี่ยไหลตกเขาค่ะ
หลายคนตกออกตกใจค่ะต้องเรียกรถพยาบาลนะคะ
จากจังหวัดนครนายกมาที่กรุงเทพเลยนะคะ
ล่าสุดเนี่ยโทรเมื่อสักครู่พี่เออยู่บ้านอยู่นะคะ
ก็บอกว่าคือตอนนี้ตอนแรกคุณหมอให้ผ่าตัด
แต่พี่เอเนี่ยก็กลัวนะคะก็คือเดี๋ยวรอดูอาการก่อนนะคะ
ก็ตอนนี้เส้นเอ็นฉีกเนี่ยค่ะตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ส่วนพี่อ้ำพัชราภานะคะก็โทรมาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

พี่เอก็เลยแซวตัวเองนะคะว่าปลอดโควิดสิบเก้าแต่เดินหมุนบิดนะคะ

ก็ขอให้พี่เอหายไวแล้วกันนะคะ

อืมนะก็เรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเนาะ ใช่